ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะแม่ค้าขายปลาเผา แต่ว่า ครับ
โอ้โหเค้ามีฉ่ายาเลยค่ะอะไรครับแม่ค้าตู้ทองเพื่อนได้
พื้นที่เนี่ยต่างก็ให้ฉายาเธอว่า แม่ค้าตู้ทองเคลื่อนที่อ่า นั่นก็คือเธอขายปลาเผา ว่า นี่
ชื่อว่าเจ๊ลัดดาค่ะหรือว่านางสาวลัดดาแก้วจันดี
อายุห้าสิบสองปีนะคะโดย สาเหตุที่แบบเจรัตดานี่
ถูกเรียกว่าตู้ทองเคลื่อนที่เพราะว่าในตัวของเจ๊ใช่ไหม
มีแต่ทองเนี่ยทั้งสร้อยสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือ
โทรศัพท์มือถือเยอะเยอะ สำเนียงสำเนียงพี่ได้แล้ว
โคราชโคราช อะมีสร้อยทองนะทองคำสามเส้น อ่า
แหวนห้าวงใส่ทุกใส่ทุกมือเลย กำไรข้อมือสามเส้น ครับ
รวมทองคำทั้งหมดในตัวมูลค่าประมาณยี่สิบบาท โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้มันแพงด้วยนะทองอะ รวมทั้งตัวก็ ผมว่าก็หลายแสน
ไม่แพงหกแสนกว่าบาทเอง นี่เราเราคิดตอนที่ราคายังไม่ขึ้นนะ
แล้วตอนนี้ขึ้นแล้วอะเผลอเป็นล้านนะ จ จ้า
ก็ถามว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยเจ๊บอกว่าเจ๊เขาใส่แบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร
ชอบเป็นความชอบส่วนตัวไม่ได้อวดรวยนะ
ไม่ได้อวดรวยหรอก ไม่ได้อวดรวยแต่ว่าชอบแล้วก็อยากจะใช้ทองเนี่ย
เหมือนดึงดูดลูกค้า อ่าซึ่งเขาขายปลาเผานี่วันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวเลยนะ
อ่าเป็นเงินได้ประมาณวันหนึ่งก็วันละหมื่นห้าประมาณเนี้ย
เบากำไรที่ได้ก็เอาไปลงทุนต่อนี่แหละแล้วก็ซื้อทองเก็บเอาไว้นั่นเองนะคะ
ผมว่านะเรื่องของเรื่องการใส่ทองเนี่ยไปขายของก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
แต่พอมาเป็นข่าวแบบนี้เจ๊จ๋าต้องระวังแล้วนะ
คือบางทีเนี่ยมิจฉาชีพมันมารอบข้างบางทีเราไม่รู้ตัวนะ
ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงนะเจ๊จ๋า อ่าถ้าอย่างนี้เจรดาเดี๋ยวต้องจ้าง
ต้องจ้างเขาเรียกว่าอะไรอะ บอดี้การ์ดคุ้มครองเหมือนร้านทองอะ บอดี้การ์ด
เขาต้องมีคุ้มครองนะเราก็รู้สึกเป็นห่วงอะ
จ้างได้ยังอะถ้ายังมานี่ทางนี้เลย
เดี๋ยวไปคุ้มครองให้อันแน่เอาตัวเองให้รอดก่อน
พี่ปอน แหมช่วงนี้เรา แบบมีงานอะไรให้เราทำเราก็ทำหมดแล้ว
จ้ะจ้ะที่ทำทุกอย่างนี้ก็เพื่ออะไรคะ?